คุณผู้ชมค่ะสัปดาห์นี้ค่ะสบายดีหรือเปล่านะคะ
พี่แจ๊กกะรีนจะพาไปพูดคุยค่ะกับพี่กวางกมลชนก

พี่กวางหยิบกีต้ามาร้องเพลง

สวัสดีค่ะ วันนี้สบายดีหรือเปล่าของเรานะคะ
มาอยู่กับบรรยากาศสบายๆกับซุปเปอร์สตาร์

ก็จะมาออกรายการนี้นะคะ
ขิมอังสุมารินโกโบริอยู่เลยค่ะ
ถ้าแฟชแบ็กกลับไปนี่กี่ปีแล้วคะ

คือภาพปีขิมพี่เนี่ยเป็นแบบที่ติดตาตึงใจแฟน
ฟีดแบ็คเป็นไงบ้างคะยุคนั้นเลย
ยุคนั้นเนี่ยหัดตีขิมเพื่อจะเป็นอังสุมาลี
ผลปรากฏว่า คนชอบมาก

ซึ่งถ้าถามว่าพี่จะรับงานแสดงอีกไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ

ดีมากได้ฟังเสียงนะถ้าดีธรรมดา

ด้วยเวลาด้วยบทที่เรายังไม่โดนใจเนี่ย
เราก็ทำอะไรที่ขึ้นอยู่กับตัวเราคนเดียวเองได้
ตัวเองค่ะ ไม่ ทราบ คือหลายคนไม่ทราบอะค่ะว่า ที่มาที่ไปแล้วมันเพลงพี่กวาง
ฝันเนี่ยเป็นเพลงประกอบละครเรื่องเวลาขวดแก้ว
แล้วเราได้พี่ชมพูฟุตตี้มาแต่งเพลงละครให้
แล้วกวางเนี่ยเป็นคนร้องเอาไว้ตอนจบของละคร
แต่คนก็ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เพราะเราไม่ได้โปรโมทอะไร
ความหมายดีมากแล้วพี่ชมพูเขาแต่งไว้ดีมาก

เคกมลชนก Official เดี๋ยวขึ้นให้พี่นิดนึงนะคะ ใช่ค่ะ
ก็มี Official ด้วย แค่อยากอยู่ใกล้ได้ทำอะไรแบบทุกที แค่อยากซึมซับอารมณ์แบบ
และท้ายที่สุดแล้วค่ะอยากถามพี่กวางค่ะ
เคล็ดลับในการคงรักษาความเป็นซุปเปอร์สตาร์คุณภาพขนาดนี้ค่ะพี่
ต้องบอกว่า จริงตัวเองเป็นคนที่ธรรมชาติ
เป็นอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ
แล้วก็รักษาคุณภาพของงาน มีสัมมาคารวะมีตรงเวลา
ตั้งใจกับงานทุกชิ้นที่ทำไม่ว่าจะเป็นงานละครเพลงหรืออะไรก็ตามแต่
แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อประชาชนที่ที่เขาติดตามเราอยู่เสมอนะคะ
และมีแฟนเดินมาถามพี่กวางว่าสบายดีหรือเปล่า

สบายดีค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ยังมีแฟนคลับติดตามมาจนถึงวันนี้นะคะ
แล้วก็คิดว่าเป็นกำลังใจของกวางมากเลยค่ะที่จะทำให้กวางสบายดีต่อไป
แล้วก็ทำสิ่ง ดีๆให้กับสังคมให้กับแฟนๆละครต่อไป ค่ะ ใช่
แล้วบันเทิงไทยรัฐของเรามีของที่ระลึกเล็กน้อย

อันนี้เดินได้แบบเดินทางได้สองสามวันพี่

คุณมากค่ะ ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ

รักษาคุณภาพของงาน มีสัมมาคารวะมีตรงเวลา

แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อประชาชนที่ที่เขาติดตามเราอยู่
สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้